เปิดได้ไหมครับไม่ได้ยินเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเยี่ยมเยือนนะ
การทำงานของสนามบินสุวรรณภูมินะแต่ท่านรองรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี
สร้างฤทธิศาสตร์ธรรมดาคมและก็ผมกรมแพทย์
นะกรมแพทย์ท่านกรมแพทย์ทหารบกก็มาช่วยด้วยนะจ๊ะในการ
ผมก็มาดูมาตรการคัดกรองนะก็เห็นว่ามีความรอบคอบดี
เป็นตามหลักการสากลเพราะเราไม่ได้ควบคุมเฉพาะมาจากอู่ฮั่นอย่างเดียวแล้ว
เราทุกช่องทางเนี่ยที่มาจากประเทศนะ ประเทศต้นทางอะ
แล้วก็มาผ่านช่องทางรวมนะแล้วมาเช็คขั้นที่สองอีก
อันนี้ผมก็ย้ำมาว่าทุกประเทศที่มีความเสี่ยงนั่นแหละ
ก็ต้องมาผ่านกล้องเหมือนกันสรุปว่าทุกคนจะผ่านกล้องหมด
ในการวัดความร้อนวัดอุณหภูมิวัดไข้
ใครมีไข้ก็มีเจ้าที่พร้อมที่จะรับมาตรวจสอบนะ
ก็จะนำไปส่งที่โรงพยาบาลของเรานะจ๊ะ
วัดสามด่านอะวันเนี้ยแต่ก่อนมันวัดเท่าไหร่เดียว
เอามารวบกันหมดเลยนะเสริมเข้าไปนะจ๊ะ
นั้นการที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องดูดูหลักการสากลเขาด้วยนะ
ต้องดูแลแขกของเรา เช่นเดียวกันเขาก็ดูแลแขกของเรานะครับ
คือคนไทยที่ไปต่างประเทศ ในเรื่องของการที่จะรับคนกลับเนี่ย
เราเตรียมแผนไว้พร้อมแล้วนะ ก็เพียงแต่รอเวลาที่จะพร้อมเคลื่อนย้ายได้นะ
ก็ไม่ใช่การอพยพนะเรียกว่าการเคลื่อนย้ายกลับตามความสมัครใจ
รัฐบาลก็จะดูแลให้แล้วกันนะโดยเฉพาะจากอู่ฮั่นนะรอเวลานิดหนึ่งนะจ๊ะ
จัดคิวสล็อตของเขาไงเออไม่ใช่
ใครจะไปก็ไปได้ทันทีเขาปิดเมืองอยู่ไม่ใช่หรือ

ใช่ไหมเล่ามันต้องขอมาเป็นเรื่องเป็นเป็นประเทศประเทศไปใช่ไหมเล่า
ของเรามีหกสิบห้าคนทั้งเด็กอะใช่ไหม
ก็เราก็พร้อมที่จะรับใครอยากจะกลับก็กลับจากโดยเฉพาะอู่ฮั่นก่อนนะ
รับกลับมา เครื่องพาณิชย์ เครื่องทหารเขาไม่ไป
ไม่มีใครให้หรอก เราเตรียมไว้เผื่อถ้ามันร้ายแรง
งานที่จ๊ะ เขาก็มีความสุขนะจ๊ะ
เขาบอกว่าได้รับการดูแลติดต่อได้
อาหารการกินไม่พอเขาก็ไปจัดหาให้
อะไรอะเขามีคนทำงานอยู่แล้วเธอ
ไม่ใช่ต้องรอนายกสั่งหมดหรอกเข้าใจไหม

เราเคยรับมือกับซากับอีโบลาไข้หวัดนกมาเท่าไหร่
วันนี้สถิติของเราเป็นประเทศหกประเทศแรกที่ดีที่สุดเลยนะ
เรื่องการรับมือกับโรค โรคระบาดใหม่เนี่ย

เราไปที่มันเครื่องบินใครต้องเครื่องบินเราไม่ใช่เหรอ
เออสายเอเชียเขาบินอยู่ที่นี่อยู่

ก็ต้องขอไฟล์จากนี่ไปบินไปโน่นแล้วบินรับกลับเข้าใจยัง เออไม่

แล้วที่นั่นเขาก็ยังไม่ได้ป่วยอะไร

ส่งนี่แล้วในในรถเครื่องเครื่องบินเนี่ยต้องเอาแพทย์ไปด้วย
เออตรวจก่อนเข้ามาจะได้ไม่มีปัญหาอีก
เวลาเข้ามาแล้วเกิดมีปัญหาอีกทำไงอะ
อะก็ตอบแล้วนี่ไง เนี่ย

ให้เราได้ทำงานหลายๆอย่างไปด้วยกันนะ

เราก็ต้องให้การทุกงานมันเดินหน้าไปได้ไม่ใช่ว่าเออ

กรมกรมแพทย์สาธารณสุขกรมควบคุมโรค

วันศุกร์วันศุกร์ ตารางแน่น
ไปเมื่อไหร่ก็รู้แหละ พี่ผมขอโทษที